ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูของดีเมนูเด็ดอย่างเมนูหม่าล่าซุกี้น้ำซุปสามแบบพร้อมกับน้ำจิ้มจัดจ้าน
ยุคนี้สมัยนี้ใครก็ชอบทานกันทั้งนั้น
ร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะอยู่ที่จังหวัดระยอง
แต่เมนูจะเป็นยังไงโปรเด็ดแค่ไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
ว้าว

เมื่อกี้นั่งเมาส์กันสามคน แต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย

จำชื่อร้านไว้แล้วกันนะคะชื่อร้านซูชิซุกี้ค่ะ
ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ

ทับสองหนึ่งเข้าไปในซอยสุขุมวิทย์นครระยองแปดถนนสุขุมวิทย์
เยื้องกับโฮมโปรสาขาระยองตะบนเนินพระจังหวัดระยองนั่นเองนะ

ร้านนี้ค่ะเขาบอกว่าเขารวมเอาหมาล่ากับซุกี้มารวมกัน
แล้วก็เลยกลายเป็นซุกี้รสเด็ดในระยองที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ
ลูกค้าแน่นขนาดนี้ไปหาเจ้าของร้านดีกว่า
คุณนัชชาชัยนาเมืองหรือคุณแบมอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
คุณแบมคนสวยเห็นไหมแม่ค้าก็แซ่บ
คุณแบมบอกว่าตัวเองชอบกินหมาล่าแล้วก็ซูกี้เป็นชีวิตจิตใจ
ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านขึ้นมาในสไตล์ซุกี้หมาล่าค่ะ
นำวัตถุดิบเนื้อสัตว์อาหารทะเลผักสดต่าง
เอามาใส่สายพานแบบนี้แล้วก็ให้มันไล่ไป เวียนไป เอ เลือด เลือด อยากกิน เลือด เฮ้อคุณหิวเลือดเหรอ
มากมายหลากหลายหลายอย่างเลยนะคะ
ไม้อย่างนั้นที่หนีบมานะ ฉันอยากไปที่นี่ไปตามหาหัวใจ
โอ้โหคุณชื่นชอบกินเครื่องในคุณไปปอบเหรอ

หาหัวใจเฉยเออมีมากมายหลากหลายเครื่องในก็มีเครื่องนอกก็มานะคะ

คุณผู้ชมแล้วน้ำซุปเขามีสามแบบคือน้ำซุปหมาล่าน้ำดำและน้ำใสนะ
ถ้าจะกินให้อร่อยก็ต้องมาพร้อมกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมีสองแบบรสชาติจัดจ้านคือแบบน้ำจิ้มซุกี้และน้ำจิ้มงาขาวค่ะ
ส่วนน้ำชานะคะน้ำชาก็เป็นน้ำชากระป๋องจากจีน นำเข้ามาให้ลิ้มลองทานคู่กันเลย
มีน้ำฟักกับอีกอันหนึ่งหวังเหล่าจี
เออเราจะเห็นใน เป๊ะไหม

แบบนี้นะคะคุณผู้ชมใครติดใจนะไปได้เพราะว่าร้านเขามีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าในสิบวันนี้
นับตั้งแต่ห้ามีนาคมถึงสิบห้ามีนาคม
เมื่อลูกค้าทานครบห้าร้อยบาทนะคะก็ลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าและตุ๊กตาลิขสิทธิ์ตัวใหญ่ได้เลยนะ
ส่วนใครอยากจะไปคุณค่ะร้านเปิดทุกวันสิบโมงเช้าถึงตีสาม
เบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์นะศูนย์ หก ห้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า เก้าค่ะ
เบอร์โทรจดเอาไว้จำเอาไว้แล้วโทรไปจองได้